เรื่องของเพื่อนสองคนเป็นผู้หญิงนะฮะ

คือทั้งคู่เขาก็อยู่ในกลุ่มของรับงานเอ็น

ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือทางจ๋า

ส่วนที่ทำร้ายจ๋าเนี่ยคือเดี่ยวแฟนของตุ๊กตานะครับ
คือจ๋าบอกว่าเธอเนี่ยส่งงานไปให้ตุ๊กตา

ก็เลยหาว่าเธอเนี่ยจะพาแฟนของเขาเนี่ย
ไปรับงานเอ็นไปขายบริการไปขายตัวอะไรอย่างนี้
สุดท้ายก็บุกมาทำร้ายถึงห้องของเธอเลยนะฮะ

ฮะมึงร้อนเงินเหรอ?

กูไอ้ทำไมเงินมันแค่เศษ

อะไรนักหนา ฮะ พี่ไม่ฟังหนูเลยอะ อืมมึงพิมพ์ไปได้ไงอะ ไอ้ ที่มันอยู่กับกูอยู่กับผัวเนี่ย
แต่มึงจะให้เขาไปมึงคิดอืม สักทีไหม ต้องแตกเลยไหม
ได้จำมาไหม ตั้งแผลไหมมึงอะ ถ้ามันโดนอะไรขึ้นมา มันรับผิดชอบได้ป่ะทั้งที่ไหมมึงรับผิดชอบได้ป่ะ

นี่บุกมาข่มขู่เหรอคะหรือว่ายังไง

แล้วมีเพื่อนมาถ่ายคลิปด้วยตุ๊กตาก็ยืนอยู่นั่นน่ะ
แล้วตุ๊กตาได้บอกอะไร

คือไอ้เรื่องจะเหตุผลสาเหตุอะไรมันก็ส่วนหนึ่งนะ
แต่คุณไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้

ใช่ไหมคือแม่ หลายคนบอกกับผู้หญิงนี่เก่งจังเลย

ท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
คนที่ก่อเหตุในชื่อในเดี่ยวนะ
กระทืบน้องจ๋านะฮะที่นอนอยู่บนเตียงนะครับ

กระทืบด้วยนะฮะนี่แบบร้องแล้วนะฮะ

ก็บอกนี่ร้อนเงินเหรออยากทำทำไปคนเดียวมาชวนเมียเขาทำไม
แล้วจะเห็นว่าเดี่ยวนี่ถือมีดไว้ด้วยนะฮะ

นอนเอามือกุมหน้าถูกกระทืบไปแล้วนะฮะ

มีบางช่วงใช่ไหมในคลิปได้ยินเมื่อกี้ที่จ๋าบอกใช่ไหม

เออนี่ถือมีดด้วยส่วนนี้ตุ๊กตา

ตาก็คือยืนขยับผม ยืนขยี้ผมอยู่ บางช่วงก็บางช่วงก็ยืนเล่นโทรศัพท์ ฮะ นี่นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ อ่า โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนั่นนั่น
ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ให้นะฮะวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อ
ข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ ได้ไปคุยกับ
นะอ่าแซคไปที่เกิดเหตุได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้มานะครับสิบตุลาคมหน้าหอพักของจ๋า นี่เดี่ยวมาแล้วมากับตุ๊กตาขี่จักรยานยนต์มา จอดหน้าหอพัก เนี่ยแล้วค้นค้นเอาอะไรใต้เบาะเนี่ย เห็นไหม แล้วเข้าไปในนั้นเนี่ยมีมีดอยู่ในมือด้วย อ่า ค่ะ หยิบ หยิบของหรือเปล่า อืม
กล้องหน้าหอพักอีกมุมนะฮะจะเป็นช่วงสอดรับกัน อ่า อ่านี่เดินมาแล้ว
ลงจากตึกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ นี่นำเลยนะ ตุ๊กตาเดินนำ
ตุ๊กตานำไปเลยเห็นไหมฮะ วิ่งขึ้นไปบนชั้นสี่นะครับ
เป็นห้องพักที่จ๋าเนี่ยนอนอยู่ที่ห้องห้องนั้นนี่ วิ่งบันไดหนีไฟเหรอคะ?
แล้ววิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อบันไดปกติเออ ก็บันไดปกติเลยนี่แหละ
นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวก็วิ่งตามไปนะครับ
พอถึงหน้าห้องเนี่ยเดี่ยวก็ทุบเลยนะฮะแล้วถีบประตูห้องหลายครั้งนะครับ
นี่เคาะเคาะเคาะเคาะนี่เคาะเคาะเคาะ
นี่ถีบเห็นไหมคือกะว่าไงจ๋าต้องมาเปิด อ่า อ๋อ
แป๊บเดียวฮะ จ๋าก็เปิดประตูนะฮะ จ๋าคงงงอะเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องเสียงดังขนาดนั้นพอจ๋าเปิดประตูทั้งตุ๊กตากับเดี่ยวก็เข้าไปในห้อง
ค่ะ เวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย เที่ยงคืนสิบเก้านาทีนะฮะ ค่ะ
มันจะเข้าสู่วันที่สิบตุลาคม แล้วนี่เดี่ยวเดินถือตะก้าผ้าออกมา
คือเหมือนตุ๊กตากับจ๋าเนี่ยเขาจะพักอยู่ด้วยกันด้วย
แล้วตุ๊กตาก็มาเป็นแฟนกับเดี่ยวเหมือนกับพอเกิดเหตุเนี่ยเดี่ยวเขาโมโห
เขาก็มาที่ห้องพักของแฟนเขาที่อยู่กับจ๋าแล้วมาขนเสื้อผ้าจะไม่ให้อยู่
ได้แล้ว เขาเห็นแชทในมือถือแบบรับงานเอ็นแล้วส่งงานเอ็นแบบ
เขาก็โมโหนี่เห็นไหม ยืนสูบบุหรี่อยู่เห็นไหมฮะ

แล้วก็จะมีเพื่อนของเดี่ยวมาอีกสองคน

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคนถ่ายคลิปนะฮะ

แล้วมาช่วยกันขนเสื้อผ้าของตุ๊กตาออกจากห้องของจ๋า

ผู้ชายฮะ

จ๋าเองก็ แบกตะกร้าผ้าลงมาด้วยนะครับ

ไม่ได้ช่วยถืออะไรนะฮะ อ่า

ตุ๊กตานะตุ๊กตาตุ๊กตาที่ถือลงมา

เดี๋ยวก็เดินตามลงไปนะครับ

เดี๋ยวอธิบายความสัมพันธ์นิดนึงก็แล้วกันนะ
อันนี้ให้ดูกล้องวงจรปิดไปก่อนนะครับ
เพราะว่าคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ได้ภาพจากกล้องมานะครับ
คือตุ๊กตาเนี่ยที่เป็นแฟนของเดี่ยว
ตุ๊กตากับจ๋าจ๋าคนเจ็บเนี่ย

อันนี้ตอนที่เอาเสื้อผ้ามาข้างล่างนะ

เป็นเพื่อนกันแต่ว่าเพิ่งรู้จักกันสามเดือน ค่ะ
จ๋าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ราชบุรี
เขาอยากมาทำงานแถวในตัวเมือง
แถวนนทบุรีแถวกรุงเทพ

มาอยู่กับตุ๊กตาเมื่อหกตุลาคมนะฮะ
แล้วทั้งคู่ก็ไม่รู้ยังไงนะ
ก็เลยเข้าร่วมกลุ่มไลน์กลุ่มเด็กเอ็น
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุยชงเหล้าอะไรอย่างนี้
ถึงขั้นอาจจะต้องไปมีอะไรกับลูกค้าอย่างนี้
ส่วนเดี่ยวกับตุ๊กตาเนี่ย
เขาก็เพิ่งเป็นแฟนกันเมื่อวันที่หกตุลาคม
คือเมื่อสิบกว่าวันที่ผ่านมานี่เอง
เพราะฉะนั้นเดี่ยวอะเดี่ยวเนี่ยกับตุ๊กตาเนี่ย

แล้วทีนี้ตุ๊กตากับจ๋าเนี่ยเขาพักอยู่ห้องเดียวกัน
พอตุ๊กตามาเป็นแฟนกับเดี่ยวเขาก็ย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยว
แล้วก็ไปไปมาระหว่างห้องพักที่อยู่กับจ๋ากับบ้านของเดี่ยว ค่ะ
แล้วมันก็เกิดเรื่องนั่นแหละ คุณแซค อ่า เห็นแชท

ตอนนี้จ๋าย้ายกลับไปอยู่บ้านราชบุรีแล้วนะฮะ
จ๋าก็เลยเอาแชทมาให้ดูบอกจุดเริ่มต้น

มันน่าจะมาจากการที่เดี่ยวเนี่ยไปเห็นแชทที่เธอส่งไปหาตุ๊กตา

เผื่อสนใจนะไม่คัดมากไม่มั่วปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
มีงานดูแลลูกค้า เริ่มเรท สี่หมื่นบวก ส่วนต่าง ห้าพัน บวก
ลูกค้าคนเดียวคัดกรองมาแล้วดูคนไหนไม่เปลี่ยนคน
ไม่คัดมากปลอดภัยดูแลลูกค้าคนเดียวเท่านั้น
แต่นี่เขาบอกแล้วว่ามาแล้วตุ๊กตาบอกกูทำแต่ไม่ขอมีอะไรนะ
นี่ตรงนี้นะฮะ จ๋ายอมรับว่า ตอนนั้นเนี่ย
เธอพิมพ์ไปบอก อ่าพอพอพอตุ๊กตาบอกทำแต่ไม่ขอมีอะไรนะ อ่า
จ๋าก็พิมพ์ไปบอกเพิ่ม บอกมีงานเสียตัว
ได้เงินดี อยู่ที่เรา เขาให้ แปดพัน บาทต่อคน
นี่นี่เห็นไหม อยู่ที่เราอะเขาให้แปดพันบาทต่อคนรับงาน
นายหน้าหาให้เขาจะจุดแบบมึงกับกู

อ่าอยู่ที่เรา แล้วแต่ว่าเราจะเอายังไง แล้วแต่เราอะ อ่า
พันต่อคน ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเขาก็จ๋าคงชวนสองคน
กับตุ๊กตาเป็นเพื่อนกัน อ่าแต่เขาบอกไม่งั้นแยกได้แปลว่า อยู่ที่เราตัดสินใจ ก็
อะไรก็ว่าไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตุ๊กตาก็ตอบกลับมาว่าไปไม่ได้
อ่า จ๋าก็บอกอ้าวงั้นก็ไม่ต้องรับ
เอ้าก็ชัดเจนนี่เพราะมันมีรับเถอะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกบอกว่ารับเถอะออกมาไหมเนี่ย
ตุ๊กตาบอกกูคงไม่ได้จ๋าบอกมันรอจ่ายเงินอยู่ที่หน้างานแล้ว
กูไปไม่ได้ตุ๊กตาบอกตรงไหนวะกูไม่โอเค
จ๋าเลยบอกเออเออเออไม่รับอ่าจ๋าก็ตุ๊กตาก็ยังบอกไปอีกว่า
ไกลอะมึงมารับกูสิแต่ไม่วีนะก็คือยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอมีอะไรด้วยนะ
คือสรุปคือจ๋าบอกไปก็ได้แต่ว่าแค่ entertain
ตุ๊กตาบอก เออตุ๊กตาบอกแค่ entertain ไม่ถึงขั้น วี ไอ พี นะ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นอาจ๋าก็ตอบไปแล้วว่าเออเอองั้นไม่รับ
เพราะว่าตุ๊กตาบอกไม่โอเคจ๋าเลยบอกเอองั้นไม่รับ
ซึ่งไอ้แชทเหล่านี้เดี่ยวมาเห็น เดี่ยวมาเห็นนะฮะ
คือความจริงแล้วทีนี้จ๋าบอกกับคุณแซคว่า
เดิมแล้วไอ้งานต้นเรื่องเนี่ย ก่อนที่เธอจะเป็นคนพิมพ์งานเนี่ย
ส่งกลับไปให้หาตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยเป็นคนหาไว้ก่อนด้วยซ้ำ
แล้วโยนงานมาให้เธอทำแทนอ๋ออ่าแต่เธอพอเธอรู้ว่ามันต้องมีแบบ
วีไอพีอะต้องเสียตัวด้วยมีอะไรกับแขกด้วยเนี่ย
เธอก็โยนงานกลับไปที่ตุ๊กตาเหมือนเดิมกลายเป็นว่าเดี่ยวเนี่ย
มาเห็นข้อความตอนช่วงที่คุยกันตอนหลังเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้
ก็เลยคิดว่าจ๋าเนี่ยไปหางานมาให้ตุ๊กตาค่ะความจริงก่อนหน้านี้
ตุ๊กตาเนี่ยเป็นคนหางานนี้แล้วโยนมาให้จ๋า อื
จ๋าไม่ทำแล้วสักพักหนึ่งจ๋าก็แบบโยนกลับมาที่ตุ๊กตาอีกรอบนึงค่ะ
นี่ท่านผู้ชมครับ พอเดี่ยวเห็นแชทเหล่านี้นะฮะ อืม
นี่ แต่ว่าแต่ว่าเดี่ยวเป็นคนพิมพ์นะ อ่าแต่เป็น อ๋อยังก่อน อ่าเดี๋ยวเป็นคนพิมพ์
แป๊บนึงนะจ๋าอยู่ฝั่งขวานะคะตุ๊กตาคือฝั่งซ้ายนะคะ อ่า อันนี้มันสลับกัน อันนี้มันสลับกัน
ฝั่งซ้ายนั่นคือตุ๊กตาที่มีเดี่ยวเป็นคนพิมพ์ ฝั่งขวาคือจ๋านะคะ ใช่ อันนี้ชื่อผิดนะ
เพราะว่าคราวนี้เป็นเป็นฝั่งตุ๊กตาที่พิมพ์กลับมาหาจ๋าแล้ว แต่ว่าเดี่ยวเป็นคนพิมพ์ ใช่ค่ะ
ให้เพื่อน อ่าเป็น ไอ้นี่เหรอ เป็นผู้หญิงหากินเหรอ ไปขายจุดจุด เป็นอ่าจ๋าบอกกูก็ไม่ให้ทำไง
จ๋าบอกอะไรเนี่ยไม่ใช่ก่อนใช่ไหม ใช่จ๋าบอกไม่ใช่ กูก็ไม่ให้ทำไง เดี่ยวบอก เหมือนทำคนเดียวก็พอแล้ว อืม
ไม่ต้องเอามาให้เมียกูขายด้วย จ๋าคงรู้แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาพิมพ์ เป็นเดี่ยวพิมพ์ ใช่

พยายามอธิบายว่าก็ถามความสมัครใจแล้วไม่ไปก็ไม่ไปไงสุดท้ายเดี่ยวไม่พอใจ ก็คือบุกมาหาถึงห้องอะ แล้วก็ทำร้ายเธอ ค่ะ
พอมารู้ว่าต้องมีการเสียตัวหนูก็เลยแบบบอกปัดไปว่าเออมึงรับมามึงก็ไปทำเองค่ะทีนี้แฟนเขาก็เลยมาอ่านแชทตรงนั้น
ก็คือเป็นการเข้าใจผิดเลยว่าเราเป็นคนหางานให้เพื่อนค่ะเขาไม่ได้พูดความจริงกับแฟนเขาตั้งแต่แรกอะค่ะว่า เขาเป็นคนรับงานนั้นมาเองก็คือมามาโยนให้หนูเนี่ยแหละค่ะ เหตุผลหลักๆก็คือเขาคงไม่ได้อยากโดนแฟนเขากระทืบก็เลยโยนมาให้หนูแทน
จ๋าบอกเธอเนี่ยถูกทำร้ายนี่เจ็บไปทั้งตัวนะฮะเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจ ที่สำคัญคือตุ๊กตาไม่ปกป้องเธอเลย
ก็มาเห็นตามคลิปอะ ปล่อยให้เดียว ที่เป็นแฟนเนี่ยทำร้ายเธอจนเจ็บนะฮะ หลังเกิดเหตุเดียวเนี่ยยังทักมาหาเธอนะ
ตุ๊กตาจ๋าบอกเดี่ยวเนี่ยทักมาหาจ๋าเออ สุภาพมาก เหมือนคนละคนเลยเอาเอา ไหนเนี่ย
ครับอยู่ไหนกันเป็นไงมั่งปวดจมูกเปล่าพี่ขอโทษนะถ้าได้เห็นแชทแต่แรกคงดี
แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์หน้าจ๋อยหายไวๆนะครับโอ้โหจมูกเขาหักใช่ไหมคะ หายไวๆนะครับ โอ้โห
ดูคลิปหน่อยสิคะตอนที่ไปถึงที่ตอนที่ไปหาจ๋าที่ห้องอะ
เดี่ยวเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่าเอาคลิปอันที่มีซับเสียงนะ
เออขึ้นคู่กันสิ ที่มีตัวหนังสือซับเอาไว้เนี่ย
คือเดี่ยวนี่เหมือนกับบอกว่าอะไรนะถ้าได้เห็นแชทแต่แรกคงดี
เดี๋ยวเหมือนผีออกอะค่ะ เหมือนที่จ๋าบอกไงว่า
ความจริงแล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยรับงาน
แล้วเป็นคนโยนให้จ๋าด้วยซ้ำ เออเอ๊ะคลิปมาหรือยัง
ที่เดี่ยวทำร้ายในห้องที่ยืนข่มขู่ตุ๊กตาอยู่เนี่ย

ขอดูคลิปฮะดูคลิปไม่ได้ดูแชทดูคลิป ที่เดียว
คลิปที่ตอนแรกเลยอะ ข่มขู่จ๋าค่ะ
ที่เดียวอ่า นี่ เออ ร้อนเงินเหรอ นี่เมียกูไอ้ทำไมเงินมันแค่เศษตังค์แค่นี้มึงอะไรนักหนา ฮะ
แล้วบอก แล้วบอกว่า นะขอโทษเหรอ
ขอโทษในในแชทหลังจากเกิดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว
พิมพ์มาบอกว่าครับอยู่ไหนกัน เนี่ย
พี่ขอโทษนะเจ็บจมูกเปล่าถ้าได้เห็นชัดก่อนคงดีกว่านี้
จ๋าบอกนี่โอ้โหนี่มาทำเป็นห่วงเป็นใย
และขอชดใช้เงินให้เธอเนี่ยเป็นค่าเสียหายเยียวยาหนึ่งหมื่นบาท

แต่จ๋าบอกไม่เอานะฮะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
จ๋าบอกจ๋าขอเรียกค่าเสียหาย
หมื่น อ่า อืม
บางคนบอกสามหมื่นยังน้อยไป
จ๋าบอกว่าเธอจำคืนแรกตอนที่ทั้งคู่เจอกันที่ร้านเหล้านะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตุ๊กตาเจอกับเดี่ยวที่ร้านเหล้าเจอกันคืนแรก
ตุ๊กตาพาเดี่ยวกลับมาที่ห้องเลย นะ ทั้งๆที่เธอก็อยู่ด้วยนะครับ
สุดท้ายเขาก็เป็นแฟนกันแล้วสุดท้ายก็เนี่ยมาทำร้ายเธอแบบนี้
ตุ๊กตาไม่ห้ามเลยอ้าวทีนี้ฟังทางฝั่งตุ๊กตาบ้างนะครับ ค่ะ

คนก็มีคำถามเยอะว่าตุ๊กตาทำไมตุ๊กตาไม่ช่วยเพื่อนเลยทำไมไม่ห้ามแฟนเลย
นี่คุณแซคนัทวินไปคุยกับตุ๊กตานะครับ
ตุ๊กตาบอกว่าจ๋านั่นแหละ ที่เข้าวงการเด็กเอ็นก่อน

แล้วมาชวนตุ๊กตาให้ไปทำด้วย
ตุ๊กตายอมรับว่าเธอเป็นคนไปหามาก่อนจริง

แต่เธอไม่อยากไป

แล้วส่งแชทย้อนกลับมาเพื่อจะชวนให้เธอไปด้วยกัน
เอออ้าวก็เขาเป็นคนหาตุ๊กตาเป็นคนหานี่นะ

แต่มาเห็นแชทไอ้ตอนหลังที่ว่าตุ๊กตา
มาหารอบสองใช่ไหมมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
ส่วนเรื่องที่ว่าเธอเพิ่งคบหา
อยู่กินกับเดี่ยวได้แค่ไม่กี่วัน
แล้วก็เนี่ยมาทำร้ายจ๋าอะไรแบบนี้นะฮะ
เธอบอกว่าเดี่ยวเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว

เปิดประตูเพื่อนเขาเปิดประตูให้แบบกระทืบเลย

เห็นว่าแฟนหนูไปกระทืบท่าไหน
แล้วแบบจนจมูกหักค่ะ

หนูก็ห้ามแฟนว่าพอแล้วไม่ทำแล้วเดี๋ยว

แต่ถ้านี่คืนวันเกิดเหตุ

นั่นเท่ากับว่าตุ๊กตากับเดี่ยวเนี่ยเจอกันอยู่ด้วยกันแค่ห้าวันนะฮะ
แล้วมีเรื่องกับจ๋าเกิดขึ้นถึงขั้นเดียวเนี่ยบุกมาทำร้ายจ๋า
ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าคุณแซคนัทวินที่ไปตามเรื่องนี้เนี่ย
ไปได้แชทไลน์มา จาก ลูกค้าคนหนึ่งนะครับ
นี่เขา เคยคุยเอาไว้ กับตุ๊กตา อืม ตุ๊กตาเนี่ยก็เคยรับงานเอ็นนะ
ค่ะ อ่า อืมบอกรับไหน เออนี่
วีป่ะ เดี๋ยวไปหางับ เคมาสิตอนนี้ สี่พันห้า ชิงอยู่
แล้วอะไรต่อ ก็เนี่ยแหละก็ไม่รู้
ตุ๊กตาไหนนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเนี่ยเขา เหมือนกับเป็นการยืนยันว่า
อืมก็ได้ถ้าพี่ไหวเปิดห้องหรือห้องหนูจะมาตอนไหน
นี่นะอ้าวคุณแซคบอกมันไปเจอความพีคเพิ่มเติมอีก

เมื่อเช้านี่เองนะฮะตุ๊กตาเนี่ยบอกเธอรู้สึกแบบอาการแปลก
นะเหมือนจะตั้งท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ เธอก็ไปซื้อที่ตรวจคันเนี่ยมาตรวจ
ขึ้นสองขีด ก็แปลว่าท้องน่ะสิ สองขีดอันนี้ชุดตรวจคันนะ
อ่าไม่ใช่โควิดนะคะนี่ชุดตรวจ ไม่ใช่ตรวจโควิดอันนี้ตรวจคัน
ขึ้นสองขีดค่ะ ตุ๊กตาท้อง ตุ๊กตาบอกสงสัยหนูจะท้องกับเดี่ยว
ครบกี่วันนะคะ เจอกันเมื่อวันที่หกตุลาคม
เธอบอกว่าน่าจะเป็นไปได้พี่แซคเพราะว่าตั้งแต่เจอกันก็รักกันมาก
เราก็อยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืน เจอหกตุลาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
สิบแปดตุลา แปลว่าตอนนี้อายุคันสิบสองวันอย่าง ใช่ครับ
เหรอคะ นั่นไง นี่
คือนี่นะฮะก็ เนี่ยตุ๊กตาบอกน่าจะท้องกับเดี่ยวนะครับ
แล้วก็ไปทักไปบอกเดี่ยวแล้ว ค่ะ แม้ว่าจะเลิกกันแล้ว
เดี๋ยว ตายเอาวันนี้ตุ๊กตาบอกเลิกกับเดี่ยวอีกแล้วนะ
แต่บอกเดี่ยวแล้วนะว่าว่าเธอท้องกับเดี่ยว ต่อให้เดี่ยวไม่รับ ค่ะ
เธอก็จะเก็บลูกเอาไว้เดี๋ยวเธอจะเลี้ยงเอง
ถ้าเกิดว่าคบกันสิบสามวันท้องเหรอ ค่ะแล้วก็อายุคันสิบสองวันนะคะ
อุ้ยตาย เอ้าแซ็กก็เลยโทรหาเดี่ยวเลยก็แล้วกันแต่เดี่ยวไม่รับสายนะฮะ
เห็นบอกเจ้าตัวตอนนี้เครียดหนักมาก ใช่ เดี่ยวเหรอคะ
เพราะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเดี่ยวบอกมันเกิดจากความเข้าใจผิดของผมเอง
ที่บุกไปทำร้ายจ๋าเขา แล้ววันนี้ก็ต้องเลิกกับตุ๊กตา มันเกิดจาก
เดี๋ยวโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวล่าสุดนะครับบอกคนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้
เดี๋ยวสักพักจะมีเรื่องดีดีเข้ามาเองแหละ อ่าแล้วก็บอกอดทนไว้นะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจำเอาไว้เป็นบทเรียน ค่ะ
เดี๋ยวก็ผ่านไปจำเอาไว้เป็นบทเรียนนี่เห็นไหม
แล้วก็อีกโพสต์นึงแม่ ไม่รู้อันนี้จะ เดี่ยวโพสต์นะ
รับงานก็มาบอกมาหลอกว่าหนูซิน อุ้ยแรงอะ
ไม่รู้อะไรยังไม่รู้หมายถึงใคร โอ้
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับจ๋าไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบสแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่ามันก็มีคลิปหลักฐานนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเรียกเดี่ยวมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะที่ยื่นข้อเสนอไปบอกจะชดใช้เยียวยาเขาหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
คนเจ็บเขาบอกเขาไม่ยอม เขาจะแจ้งความใช่ไหมคะ
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วที่สพรัฐนาธิเบสนะฮะ
คุณผู้ชมบอกฟังข่าวนี้แล้วหัวจะปวดอืม
คืองงไปหมดเลยแต่ว่าถ้าตุ๊กตาท้องต้องไปฝากคันนะคะ
เด็กไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ